ตลอดตลาด

วันนี้มาแปลกนิดนึงนะคะไม่ต้องตกใจ
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดของเรากันเลย
มานี่เป็นยังไง
ราคาเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิม
ไปดูราคาของผลไม้วันนี้กันค่ะมา
นี่เลยฝรั่งกิมจูวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แคนตาลูปสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ชมพูทัพทิมจันทร์สามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ